ชื่อเสียงน้องมาลือลั่น ดังโจดจันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเขาประกวด เทพี สวน แตง หนึ่งสองสาม

วันนี้เอาแตงมาให้คุณผู้ชม
ให้ทั้งสองคนได้ลองลิ้มชิมรสกันซะหน่อย

เอามาให้ดับกระหายคลายร้อนกันซะหน่อย
สาวสวนแตงอยู่นี่

เดี๋ยวตัวอันช่วยไปเก็บหน่อยละกัน

หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเมื่อวานนี้

จะบอกว่าเมื่อวานไปที่สวนมายังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่า

มากแบบมันอึมครึมไปหมด
เช้าขับรถออกจากบ้านมันขาวไปหมดเลยนะ
นี่เป็นผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้น

ซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้เรามีอากาศเย็นเข้ามา
อากาศเย็นเนี่ยคืออากาศที่หนักแล้วก็จมตัวเลย
จมกดทุกอย่างลงไปที่พื้นดิน

อะไรต่างที่มันสามารถลอยได้ก็ไม่สามารถลอยได้แล้ว
เพราะอากาศมันหนักนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อากาศเย็นเขา ค่อยถอยไป
ดังนั้น ชั้นล่างเนี่ยมันเลยค่อยๆถอยไปก่อนทิ้งเราไป

ดังนั้นสิ่งที่เข้ามาแทนที่เนี่ยก็คืออากาศร้อน

ดังนั้นสิ่งที่ลอยขึ้นไปพร้อมกับอากาศร้อนเหล่านี้ก็คือ
ฝุ่นต่างพวกไอน้ำต่างพวกควันพิษต่าง
แต่ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอากาศเย็นที่เขาลอยขึ้นไป

อากาศเย็นกลายเป็นว่าเป็นฝาหม้อปิดไว้อยู่

ดังนั้นฝุ่นละอองต่างวันนี้เลยไม่สามารถที่จะระบายออกไป

นะครับ ก็ ชีวิตเราต้องทำยังไงล่ะทีนี้
เพราะว่าเช้าวันนี้จากการตรวจสอบ

ใครที่จะต้องไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับลองโหลดมาใช้ได้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือในพื้นที่ประเทศไทยหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้
ก็จะแสดงสัญลักษณ์ต่างถ้าเกิดเป็นสีฟ้าคืออากาศดี
แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงคือสภาพอากาศ ส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศแบบนี้สีแดงแบบนี้นะครับ

จุดหลักก็คือบริเวณใจกลางกรุงเทพ

ส่วนอีกสองจุดเนี่ยนะครับอยู่แถวบริเวณโรงพยาบาลสมุทรสาคร
แล้วก็อีกหนึ่งจุดอยู่ในแถววงแหวนอุตสาหกรรม

ตอนนี้เนี่ยนะครับมีปริมาณฝุ่นละอองปริมาณควันพิษต่าง

ซึ่งสีต่างเหล่านี้แสดงปริมาณฝุ่นละอองที่ลอยขึ้นมา
เขาได้ทำการสำรวจปริมาณฝุ่นละออง
ที่อยู่ตามถนนต่าง
เข้าสู่ร่างกายแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายได้
ลมตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นมาด้วย ความชื้นเหล่านี้นะครับมีอุณหภูมิสูงนะครับ ดังนั้น อุณหภูมิสูงพอเข้ามาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับอากาศเลยลอยตัวขึ้น และอย่างที่ได้อธิบายไปช่วงต้นก็คือ พอลอยตัวขึ้นไปแล้วเนี่ย

ดังนั้นความชื้นต่างก็ถูกขังไว้ตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ถ้าหากเราดูทิศทางของกระแสลมแล้วก็ความแรงของกระแสลม
จุดนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนล่างนะครับ
แต่ก็จะอ่อนกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ
แต่ก็ส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
อีกหนึ่งจุดก็คือแถวบริเวณอ่าวไทยตรงนี้ซึ่งค่อนข้างแรงนะครับ

ผลพวงของอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงไป
ทำให้มรสุมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือมรสุมฤดูหนาวที่ทำให้เกิดเรื่องของฝน
เกิดเรื่องของคลื่นเกิดเรื่องของลมหนาวเนี่ยอ่อนกำลังไปด้วยนะครับ
เช้าวันนี้จากการตรวจสอบมีแค่จังหวัดเดียวในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
คือนครศรีธรรมราชนะครับที่มีฝนตกอยู่
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ระวังกันด้วยนะครับ
ส่วนด้านบนนี้นะครับเป็นคลื่นกระแสลม
ซึ่งคลื่นกระแสลมตรงนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เข้ามาทับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็ทำให้อากาศหนาวเย็นแต่ว่าตอนนี้จะสังเกตว่ามีการยกตัวขึ้นไปแล้ว
หลังจากนี้เหนืออีสานก็จะเริ่มอากาศร้อนขึ้นนะครับ
ที่สำคัญอาจจะร้อนอบอ้าวในบางพื้นที่
ก็รออีกครั้งหนึ่งอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า
ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมดเนี่ยนะครับ
รออยู่สองอย่างถ้าเกิดไม่ร้อนเลยก็คือให้หนาวใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ
เอาความหนาวเย็นมากดไอ้พวกฝุ่นละอองลงบนพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ว่าส่งจรวดขึ้นไปทลายฝาหม้อข้างบนให้หน่อย

ได้ไหม เดี๋ยวไปขอวิธีคิดก่อน นะฮะ โอเค
แต่ว่าใจเย็นก็อาจจะ สองสาม วันนี้คงทนไปก่อน

สต์มาสไงรอยี่สิบห้าไงใช่ไหม
คริสต์มัสอากาศเย็นมาแน่นอนเดี๋ยวผมไปดูแตงของผมก่อน

มีพลังงานบางอย่างหรือเปล่าตรงนี้